เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นแหล่งผลิตยาแก้ไอในจังหวัดนครปฐม

ของกลางหลายรายการรวมมูลค่า๑ล้านห้าแสนบาท
โดยคาดว่ายาแก้ไอเหล่านี้ที่มีทั้งติดฉลากแล้ว

จะส่งขายไปยังภาคใต้ใช้เป็นส่วนผสมของสี่คูณร้อย

เป็นยาแก้ไอบรรจุขวดทั้งที่ติดฉลากและยังไม่ติดนะฮะ
รวมถึงยาแก้ไอที่รอบรรจุขวดกว่า สามหมื่น ขวด
แล้วก็น้ำตาลทรายอีกกว่าห้าสิบกระสอบมาผสมเองเนี่ยนะฮะ

เป็นของกลางที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดได้
หลังเข้าตรวจค้นภายในอาคารพาณิชย์
ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านกฤษฎานคร๒๖
ถนนบรมราชชนนานีอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ซึ่งมูลค่าของกลางครั้งนี้มีมากกว่า๑ล้านห้าแสนบาทนะครับ

เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มนายธวัชชัยทองหล่ออายุ สามสิบแปด ปี
ซึ่งก็ให้การนะครับว่าเป็นเพียงผู้ดูแล

แล้วก็นำสินค้าบรรจุขวดเหล่านี้ที่ผลิตเสร็จแล้ว
ไปส่งที่สถานีขนส่งสายใต้ใหม่เท่านั้น

ก็เลยนำตัวไปสอบสวนขยายผลนะครับ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่ายาแก้ไอทั้งหมดนี้
จะถูกลำเลียงส่งไปขายอย่างภาคใต้
เพื่อใช้เป็นส่วนผสมของยาเสพติดสี่คูณร้อย

ซึ่งเจ้าหน้าที่จะนำยาแก้ไอปลอมเหล่านี้
ไปส่งตรวจหาตัวยาหรือว่าสารเคมี
และขยายผลตามหาตัวเจ้าของและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด

ตอนนี้นะครับเท่าที่เราเห็นชัดเจนก็คือว่า
ยาเนี่ยเป็นยาแก้ไอนะครับติดสลากเรียบร้อย
แต่ว่าการผลิตเนี่ยไม่ได้ขออนุญาตที่นี่
ที่แน่นอนก็คือการผลิตยาผิดจุดผิดโดยไม่ได้ขออนุญาต

ทีนี้เราก็จะไปดูว่าส่วนผสมของเขา

เปล่า นะครับถ้าไม่ใช่ยาจริงก็ผิดเรื่องของ
การปลอมแปลงยาอีกข้อหาหนึ่งนะครับผลิตยาปลอมอีกข้อหาหนึ่ง

สืบเนื่องมาจากชาวบ้านแจ้งเบาะแส
มายังตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
แล้วก็ประสานให้ชุดสืบสวนตำรวจภูทรนครชัยศรี
แกะรอยจนทราบเบาะแส
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยนำกำลังเข้าตรวจค้น
รวมถึงทางผู้ว่าราชการจังหวัดด้วย

เพราะว่ามีการย้ายสถานที่ผลิตมาหลายแห่งแล้ว

แล้วก็เพิ่งจะย้ายมาตั้งหลักปรักฐาน
ที่นครปฐมที่อาคารแห่งนี้ได้เพียงหนึ่งเดือนเศษ

เจ้าหน้าที่บอกว่ากำลังขยายผลว่า
จากย้ายแล้วมีการขยายฐานการผลิตอยู่ที่อื่นอีกหรือเปล่านะฮะ
เพื่อเป็นการเหมือนว่าตัดวงจรตั้งแต่ต้นทางนะครับ